เข้าทำนองประตูมีกรอนคนคอนมีปืนอีกแล้ว
เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชม
นางสาวโยเนี่ยเป็นพนักงานร้านคาราโอเกะ
ทีนี้แฟนเธอพอเลิกงานปุ๊บก็มาดื่มกินที่ร้าน

ทีมหัวตะพานคนนี้เคยมาจีบคุณโยแล้ว

เพราะเห็นว่าตัวเองก็มีแฟนมีแฟนหนุ่มอยู่แล้ว
ในขณะที่ครีมหัวตะพานก็มีภรรยาอยู่แล้วด้วย
ปรากฏว่าตอนที่ครีมมาถึงมาเจอกับแฟนของโย
แล้วแฟนของโยดันไปพูดว่า

โดนยิงเลยฮะ โดนยิงทั้งสองคนเลย โดนยิงทั้งสองคนเลยค่ะ ใครยิงอะ รถอะไรรถอะไร
โดนยิงสองคนนะคุณผู้ชมฮะ โอ้โหเนี่ยล้มฟุบไปเลยฮะ อ่า
เหตุเกิดในร้านคาราโอเกะริมถนนท่าสารานพิตำอำเภอท่าสาราครับ
คนแรกที่โดนยิงคือสุรเชษอายุยี่สิบสองปี
คนนี้แหละเป็นแฟนของพนักงานร้านคาราโอเกะก็คือนางสาวโย
โอ้โหแล้วคนนี้หนักคุณผู้ชมฮะสุรเชษเนี่ยโดนยิงเจาะเข้าหัวเลยนะ
อาการสาหัส อีกคนที่โดนยิงคือพนักงานในร้านชื่อว่านางสาวตุลลี่อายุ สามสิบสี่ ปี
กระสุนในเจาะหัวไหล่ครับทั้งคู่ก็ถูกพาส่งโรงพยาบาลมหาราช
เหตุการณ์เนี่ยเกิดตีหนึ่งของเมื่อวานก็คือคืนวันพฤหัสบดีต่อเช้าวันศุกร์ครับ
แล้วคนยิงคือชาคริสคงแคล้วคนนี้แหละครีมหัวตะพานอายุยี่สิบสี่ปี
วุ่งหน้าไปทางอเผิณนพิตรรัมแล้วกล้องวงจรปิดนี่
จับภาพไว้ได้บึ้นนี่ขี่ผ่านกล้องไป ช่วงสาย
เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าคุณผู้ชม นักข่าวเนี่ยได้ไปคุยกับ
คนนี้เสื้อเหลืองคนนี้คือนางสาวโยก็คือพนักงานร้าน
แล้วก็เป็นแฟนกับสุรเชษฐ์ด้วย โยเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
แฟนเธอก็คือสุรเชษพอเลิกงานในสวนทุเรียน

ส่วนครีมเนี่ยผู้ก่อเหตุเป็นลูกค้าที่มาเที่ยวที่ร้านเหมือนกัน
โยยอมรับว่าครีมเคยพยายามจีบเธอแต่เธอไม่เล่นด้วย
เพราะอีกฝ่ายก็คือครีมเนี่ยเขามีภรรยาแล้ว
ส่วนเธอเองก็มีแฟนก็คือสุรเชษนั่นเอง
แล้วก่อนเกิดเหตุครีมเนี่ยเข้ามาในร้านพร้อมกับเพื่อนรวมแล้วสี่คน
บังเอิญสุรเชษแฟนเธอหันไปเห็น
ก็เลยถามว่ามึงมองหน้าทำไม
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันคุณผู้ชมฮะ
กระทั่งครีมเนี่ยไปหยิบปืนในรถมาไล่ยิงสุรเชษแฟนเธอ
จนสุรเชษต้องวิ่งหนีไปที่ห้องน้ำ
ครีมยังตามไปไม่ลดละคุณผู้ชมฮะยิงมาอีกหนึ่งนัด
กระสุนไปโดนเพื่อนของพนักงานร้านที่กำลังเดินออกจากห้องน้ำ
นั่นก็คือตุลลี่ครับโดนยิงไปก่อน
แล้วล่าสุดช่วงสองทุ่มคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้
ครีมไปมอบตัวแล้วนะ ที่สภ.อืม ท่าศาลาพร้อมกับรถเก่งที่เขาเนี่ยขับหลบหนีครับ
เบื้องต้นเขาสารภาพด้วยท่าทีไม่ได้สะทกสถานเลยนะว่า
เขาเนี่ยยิงปืนใส่สุรเชษฐ์แล้วก็ยิงไปโดนลูกหลงใส่ตุลลี่จริง
เพราะอีกฝ่ายไม่พอใจคว่างของมาใส่เขาจนเขาปากแตกเลยเนี่ย
เขาก็เลยยิงตอบโต้ไป ส่วนตัวเขาเชื่อว่า
คนเจ็บเนี่ยหึงหึงที่เห็นว่าตนเองไปสนิทกับนางสาวโยครับ

พูดเนี่ยคุณผู้ชม ฟังแล้วก็เออน่าเอะใจอยู่เหมือนกัน
ครีมบอกว่าสุรเชษซึ่งเป็นแฟนกับโยอยู่แล้วเนี่ย
หึงเขาที่เขามีท่าทีไปคุยกับโย
เรื่องต้นตำรวจพาครีมไปค้นปืนของกลาง
เพื่อประกอบสำนวนคดีครับแล้วก็พบประวัติว่า
อ้าวครีมเป็นคนมีประวัติครับ

ส่วนสุรเชษที่โดนยิงเข้าไปตอนนี้อาการยังโคม่านะคุณผู้ชม
เพราะอย่างที่บอกคือกระสุนเข้าศีรษะครับ
ส่วนคนเจ็บที่โดนลูกหลงอย่างนางสาวตุลลี่คนนี้
ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วครับ